มีอีกหลากหลายประเด็นนะคะที่ให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
สามารถส่งไลน์มาพูดคุยทักทายเราสองคนที่หน้าจอได้เลยนะคะ

เพราะว่าวันนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
มีการเรียกพยานมาสอบปากคำเพิ่มอีกหนึ่งคน
นี่แหละค่ะคือตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีนะคะ
เขามีการเรียกพยานแวดล้อมต่าง
ที่ดูแล้วว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงกับคนที่อยู่บนเรือทั้งหมด
แล้วก็อย่างที่บอกว่าพยานแวดล้อมต่าง
ที่ดูจะมีส่วนเกี่ยวข้องต้องเชิญมาให้หมดค่ะ

เธอเดินทางมาสอบปากคำในวันนี้เป็นหญิงสาวอายุสักประมาณสามสิบปี
แต่งกายเป็นชุดเรสสีน้ำตาลอ่อนนะคะ
ผมสีดำยาวตรงแบบนี้เลยค่ะ
มาพร้อมกับคนติดตามหนึ่งคน
สอบปากคำเนี่ยใช้เวลาอยู่สักประมาณเกือบสองชั่วโมง
หลังจากนั้นเนี่ยเธอเดินลงมาจากห้องสอบสวนนะคะ
แล้วก็มีการพูดกับสื่อมวลชนสั้นเท่านั้นเองว่า
วันนี้เข้ามาให้การเพิ่มเติม

คุณผู้ชมคะเรายังไม่รู้ด้วยนะคะ
ว่าเธอตกลงเป็นใครยังไงลองฟังเสียงดูค่ะ
เข้ามาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเฉยๆค่ะ อันนี้ขออนุญาตไม่ไม่ตอบคำถามได้ไหมคะเพราะว่าแจ้งคุณตำรวจออกมาค่ะ ไม่ไม่ได้รู้จักค่ะ ส่วนเราเกี่ยวข้องยังไงกับบุคคลบนเรือบ้างไหมครับ

ตอนนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามพยายามจริง
เนี่ยยื่นไมค์จ่อเข้าไป

ว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้
และเกี่ยวกับบุคคลบนเรือทั้งห้าคนหรือไม่

ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิต

คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะคะ
หลังจากมีการเรียกสอบปากคำพยาน
หลายปากตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็มีการเรียกสอบคำพยานแวดล้อมต่าง
ที่ไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่บนเรือเท่านั้น
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะสรุปก่อนว่าตอนนี้
จะมีการเชิญใครมาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกหรือไม่
ส่วนบุคคลที่อยู่บนเรือลำเกิดเหตุค่ะ
เรียกสอบกันไปหลายรอบแล้ว
แต่มันยังมีประเด็นสงสัยต่างที่จะต้องเรียกมาพูดคุยซ้ำ
ไม่ว่าจะเป็นคุณกระติกเองหรือว่าคุณแซนเอง
แต่เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ว่ายังไม่เปิดเผยนะคะ
ว่าเรื่องที่จะเรียกมาถามเพิ่มเติมเนี่ยคือเรื่องอะไร
อันนี้หลายคนก็ตั้งคำถามว่า
จะเป็นเรื่องที่ชาวเน็ตพยายามขุดคุย
และเป็นข้อสงสัยที่เขากำลังสงสัยกันหรือเปล่า
อย่างเรื่องของเสียงที่ปรากฏในคลิปก็ตามนะคะ
ส่วนกรณีที่ทางด้านของทนายตั้มเนี่ย
มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของบาดแผล
ที่ขาของคุณแตงโมจากผลชนสูตรนะคะ
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหม
ว่ามันอาจจะเกิดจากหางเสือของเรือ

เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้จริงมันเป็นไปได้ทั้งหมด
แต่ยังไม่มีข้อมูลยืนยันจากทางการแพทย์นั่นเองค่ะ
พอพูดถึงเรื่องของการตรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ก็มีความคืบหน้าในประเด็นเรื่องของการพิสูจน์หลักฐานเล็กน้อย

ทีนี้ก็ต้องดูว่าคือการพบเส้นผมบนเรือ

แต่ถ้ามันไปพบในจุดที่เป็นใบพัดเรือ

แล้วเส้นผมไปโดนใบพัดพันเข้าไปหรือว่ายังไง
หรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าเรื่องหนึ่ง
เรื่องของเส้นผมที่เกิดขึ้นบนเรือนะคะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บไปตั้งแต่วันแรก

และมีรายงานว่าผลการตรวจเรือ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานพบว่าบนเรือมีเส้นผมของแตงโมตกอยู่
แต่จะปรากฏที่ใบพัดหรือไม่ยังไม่ยืนยันนะคะ

ไปพบรองศาสตราจารย์ในแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธนะคะ
ก็วิเคราะห์ถึงเรื่องเส้นผมที่พบ
นายแพทย์วีรศักดิ์บอกว่าเรื่องนี้ข้อมูลถือว่ายังไม่ค่อยชัดเจน
เพราะว่าข้อมูลหนึ่งบอกว่าพบเส้นผมบนเรือ
แต่อีกข้อมูลหนึ่งบอกว่าพบที่ใบพัดเรือ
แล้วคือยังไม่มีตัวหลักฐานออกมานะคะอย่างชัดเจน
แต่ถ้าให้ท่านวิเคราะห์เนี่ยท่านก็บอกว่า
ถ้าพบเส้นผมในเรืออันนี้เป็นเรื่องปกติเลย
เพราะว่าคนเรามีโอกาสที่เส้นผมจะหล่นในเรือได้
แต่ถ้าไปเจอที่ใบพัดเรือถือว่าผิดปกติ
ทีนี้ต้องไปดูเลยว่าเจอแค่หนึ่งเส้นสองเส้น

ก็ต้องนำเส้นผมมาตรวจสอบทางกายภาพว่าผมที่หลุด
เกิดจากการตกน้ำที่ท้ายเรือแล้วเส้นผมเข้าไปพันกับใบพัดเรือ
หรือถูกแรงกระชากทำให้ผมหลุดแล้วลอยมาติดที่ใบพัด
จากนั้นต้องเปรียบเทียบประกอบการพิจารณา
ร่วมกับหลักฐานอื่นที่พบว่าสอดคล้องกันหรือไม่
ถ้ามีแค่เส้นผมที่เป็นหลักฐานเพียงอย่างเดียว
ก็ยังตอบไม่ได้อีกนะคะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ มันสามารถตรวจได้ครับว่าตัวเส้นผมนั้นเนี่ยตัวเส้นเองมันถูกตัดหรือไม่ และตรวจเปรียบเทียบว่าการตัดนั้นเนี่ยมันเป็นการตัดโดยใบพัดเรือใช่หรือไม่
ท่านอาจจะเคย ได้ยินข่าวบอกว่าอาจจะดึงกระชากต้องดึงทั้งหนังศีรษะหลุดมาทั้งหัวมันก็มีความเป็นไปได้แต่ความเป็นไปได้แบบที่อาจจะไม่ต้องดึงมาทั้งหนังศีรษะก็ได้

เพราะฉะนั้นเนี่ยการดึงแบบนั้นมันก็จะเห็นลักษณะของการดึงกระชาก
ก็อาจจะมีลากผมติดมาอะไรมาทำให้เห็นได้
การตรวจเส้นผมเส้นที่เจอเนี่ยสมมุติถ้ามีจริงนะ
มันจะบอกได้ไหมว่าเป็นการตกบริเวณท้ายเรือ
ผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเส้นผมไม่สามารถเอามาบอกได้แบบนั้น
นอกจากในกรณีที่แบบอาจจะเหมือนที่ทุกคนพูดถึงนะฮะ
มีการดึงแล้วกระชากมีหนังศีรษะหลุดและบาดแผลหนึ่งประกอบ
แต่ถ้าเจอเฉพาะเส้นผมอย่างเดียวเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุพยานชิ้นหนึ่ง
ที่เอามาใช้ประกอบในการที่จะมาพิจารณาร่วมกับวัตถุพยานอื่นๆ
ว่ามันสอดคล้องกันหรือไม่ที่จะเป็นลักษณะของการตกท้ายเรือ
แต่ชิ้นเดียวตอบไม่ได้ครับ
น่าสนใจในหลายประเด็นเลย ค่ะ
คุณผู้ชมมันมีเรื่องที่จะบอกว่ามันจะเป็น เหมือนหลักฐานใหม่ได้หรือเปล่า
เราก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องบอกว่านะคะ
คือหลายคนพยายามตามติดคดีของคุณตังโมนิดา
รวมถึงสำนักข่าวไทยรัฐของเราด้วยนะคะ
ที่พยายามตามติดเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ทราบ
วันนี้เรามีข้อมูลบางอย่าง
ที่เขาบอกว่ามีชาวบ้านที่อยู่แถวบริเวณท่าเรือ
ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องณวันที่คุณตังโมพลัดตกน้ำ ค่ะ
คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปที่บริเวณท่าเรือคลังสินค้าแห่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งอยู่ตรงข้ามรถโรงไฟฟ้าบางกรวย
เพื่อจะไปดูกล้องวงจรปิดตรงนั้น
ที่อยู่ตรงท่าเรือซึ่งอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่พนักงานเนี่ยไม่สามารถให้เราดูภาพกล้องวงจรปิดได้นะคะ
แต่บอกแบบนี้ว่าตำรวจเอาข้อมูลไปแล้ว
แล้วบอกด้วยนะคะว่าคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยกล้องตรงท่าเรือ
จับภาพเรือสปีดโบ๊ทที่คุณแตงโมนั่งมากับเพื่อนห้าคนได้
โดยล่องมาจากสะพานพระรามเจ็ดเป็นช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
เห็นมีสองคนอยู่บริเวณหัวเรือผ่านท่าเรือนี้ไป
มุ่งหน้าไปทางท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งค่ะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมคะมีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์คืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เห็นเรือเนี่ยล่องมาจากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ลักษณะการล่องมาไม่เร็วมากนัก
จากนั้นเรือมีการเบาเครื่องค่ะและหยุดตรงท่าเรือคลังสินค้า
คนเห็นเหตุการณ์รายนี้พูดต่อนะคะ ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้อง
ลักษณะเหมือนตกใจค่ะเขาก็เลยรีบออกมาดูเพราะคิดว่าเอ๊ะมีคนทะเลาะกันหรือเปล่า อืม
จากนั้นเห็นเรือวนกลับไปทางท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งค่ะ
จนเขาเนี่ยแหละค่ะชาวบ้านรายนี้เราก็เปิดเผยหน้าแล้วก็ชื่อเขาไม่ได้นะคะ
ก็เขาก็บอกต่อว่า ตอนนั้นเขายังไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไร
แต่เขามารู้ทีหลังตอนเป็นข่าวว่ามีคนตกน้ำ แล้วไม่รู้จริงๆว่าเสียงร้องที่ได้ยินเนี่ย
ร้องเพราะตกใจเห็นอะไรในแม่น้ำหรือหญิงสาวคนนั้นร้องด้วยสาเหตุใด
แต่คาดว่าเขาบอกแบบนี้นะน้องแตงโมอาจจะพลัดตกจากตรงนี้
บอกต่อด้วยว่าตัวเองก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเนี่ย
เรือ ตั้งใจหาคุณแตงโมจริงหรือไม่ เพราะที่เห็นคือคนบนเรือไม่มีการเรียกหาคุณแตงโมเลย
และยังขับเรือค่อนข้างเร็วอีกด้วยฟังเสียงค่ะ
เห็นเรือขับวนไปมาหลายเที่ยวนะพี่นะแล้วเที่ยวสุดท้ายนี่ก็คือว่าผู้หญิงร้อง กรี๊ดออกมาผมนึกว่าคนเขา
ร้องแบบร้องแป๊บเดียวครับร้องแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลย
ขับไปครับผมนึกว่าเขาทะเลาะกันเรื่องเรื่องผมนึกว่าออกมาดู

เลยลงมาดูประมวลเหตุการณ์คือว่าผมเขา

ผมได้ยินเสียงสุดท้ายผู้หญิงมาร้อง
คนนี้อะ ถ้าเหมือนว่าถ้าว่าเขาตกไปแล้วนะพูดถึงนะแล้ว
ทำไมผู้หญิงคนนี้ต้องมาร้องทางนี้ คุณผู้ชมนี่เป็นข้อมูล
เพิ่มเติมใหม่ที่น่าสนใจมากแต่จะอย่างไรก็ตามนี่

เล่าของเขาคือถ้ามันมีมูลความจริงหรืออะไรจริงจริงเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
น่าจะมีการทำการสืบสวนสอบสวนได้ต่อ ค่ะ
ต้องรอดูว่าตำรวจเนี่ยจะออกมาพูดเรื่องนี้อีก
หรือเปล่านะคะ นั่นแหละค่ะก็คือต้องตรวจพิสูจน์ว่าตกลงคือ
เป็นพยานแวดล้อมหรือว่าแบบให้การที่เป็นประโยชน์หรือว่ามีมูลอะไรบ้างเนี่ยนะคะที่
ส่วนประเด็นคุณแม่คุณแม่พนิดา
โอ้โหเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่อง

จนกระทั่งวันนี้แล้วก็ดูว่าตลอด
วันนี้ทั้งวันก็ยังมีคนพูดถึงอยู่

แฮชแท็กอะไรนะคะพี่ปอ อืมแล้ว ก็มี แล้ว ใช่แม่ ต้องเป็นเสียง สูงยาวๆด้วยนะแล้วก็ อีกแฮชแท็กหนึ่งคือ มีแม่เมื่อพร้อม อืม ค่ะ แม่ ไม่ แม่อย่างเดียว แม่ เสียง สูง ค่ะอ๋อค่ะ โอ้โหอันนี้ก็เป็นประเด็นมากเพราะ ว่าการให้สัมภาษณ์ออกมาเนี่ยหลายๆประโยคก็ทำเอาสังคมโซเชียล
ที่เคยช่วยกันเป็นนักสืบเนี่ยนะคะถึงกับอึ้ง
บางคนบอกมึนบางคนบอกงงบางคนบอกสับสน
ทีนี้ถ้าใครไม่ได้ฟังแบบชัด

เราสรุปหกคำพูดสำคัญสำคัญมาให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะ

คำพูดแรกแม่บอกว่าโถ ลูกแม่อยู่ในอกตั้งแต่เกิดลูกนิสัยเหมือนแม่
ครึ่งหนึ่งความเป็นผู้ชายเอามาจากพ่อ ความอ่อนโยนเอามาจากคุณแม่
นี่นะคะคำพูดแรกโค้ดแรก
สองคือ ฮิปโปให้อภัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปอให้อภัย ร้อย
คุณแม่กล่าวว่าให้อภัยคุณปอร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเขามีความสำนึกผิด
โทรมาขอโทษคุณแม่ทุกวันตั้งแต่เกิดเรื่องรวมถึงโรเบิร์ตด้วยก็ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนฮิปโปให้อภัยแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะบอกให้ปิดข่าวหลังแตงโมตกเรือ
และคุยกันแล้วแต่ก็ยังไม่เคลียร์ค่ะ
เพราะว่าไปให้ข่าวแตงโมโดยไม่ปรึกษาคุณแม่เรื่องการเปลี่ยนที่จัดพิธีศพ
ส่วนประโยคที่สาม บอกว่า
ปอโทรมาหาทุกวันคุณแม่ร้องไห้ทุกวันร้องไห้กับเขานั่นแหละเขา
ก็ร้องไห้กับแม่จนถึงตอนนี้ก็ยังขอโทษและจะดูแลคุณแม่ให้เหมือนที่น้องโมดูแล อื
คำพูดที่สี่ค่ะ อ่าประเด็นใหญ่ โอ้อันนี้ประเด็นเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ
ค่าเยียวยาคุยกันแล้วเขายินดีน้องโมเล่นละครเรื่องหนึ่งแปดแสนถึงหนึ่งล้านบาท
น้องจะเล่นละครได้อีกสามสิบปีก็คูณไปสามสิบล้าน ถ้าน้องโมอยู่อาจจะมีรายได้มากกว่านี้อยู่แล้ว
นี่ยังไม่คิดเรื่องของการถ่ายแบบภาพนิ่งต่างนะคะ อือหือ
ชาวเน็ตฟังประโยคนี้ก็อึ้งกันไปตามๆกันนะคะเพราะว่าเป็นการคำนวณ
บางคนก็บอกว่าโอ้โหคำนวณแบบนี้เลยเหรอ กับ ชีวิตของ คน อืม ใช่เอา เรื่องของเงินมา คำนวณกันเลยอืม
ส่วนห้าประโยคที่ว่าเงินประกันอุบัติเหตุหนึ่งล้านที่แตงโมมอบให้ลูกบุญธรรม
ตอนนี้คุณแม่เป็นผู้จัดการมรดกน้องโมอันนี้ก็ต้องเป็นมรดกน้องโม
อยู่ที่ว่าคุณแม่จะใจดีแบ่งให้เขาหรือไม่แม่ยินดีให้เป็นทุนการศึกษาแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ระบุว่าอายุเท่านี้เบิกได้หรือว่าให้เขามีความรู้มากกว่านี้
จะได้มีเงินเรียนถึงมหาวิทยาลัย นะคะ อือ หือ
อันนี้เป็นประเด็นเรื่อง เรื่องของเงินประกันอุบัติเหตุ ใช่ค่ะ
ส่วนประโยคสุดท้ายแม่บอกว่า แม่ไม่กลัวใดทั้งสิ้น
เพราะผลจะไปตกอยู่ที่กติกก่อนประชาชนเขาไปเล่นกระติกตลอดเวลากระทั่งเดี๋ยวนี้
อืม ตอนนี้อาจจะไม่ใช่กติก อาจจะเปลี่ยนแล้วนะคะ อาจจะเปลี่ยน
ในโลกออนไลน์เองทั้งดาราคนดังชาวโซเชียลก็แสดงความเห็นกันอย่างกว้างขวาง
ตั้งคำถามกับคำให้สัมภาษณ์ของคุณแม่นะคะ ถึงกับติดแฮชแท็ก ที่คุณขวัญบอกแล้วเมื่อสักครู่
ทีนี้คุณผู้ชมคะพอมีประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างที่คุณแม่ไปออกรายการดังเมื่อวานนี้แล้ว เนี่ย ค่ะ
มันก็เลยมีหลายคนพยายามไปขุดคุยเรื่องความสัมพันธ์ของคุณแตงโมนิดากับคุณแม่
และความสัมพันธ์ของคุณตังโมกับคุณพ่อ
ที่ต้องบอกว่ามักจะเห็นรูปภาพ
หรือความใกล้ชิดระหว่างคุณตังโมกับพ่อโสเนี่ยตลอดเวลา
ซึ่งเราก็จะได้ทราบกันอยู่นะคะว่า
พ่อโสเป็นคนที่ดูแลน้องตังโมมาตลอดเลยนะคะ

ทีนี้เราก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมไปลองดู
สายสัมพันธ์ในครอบครัวกันบ้าง
เพราะชาวเน็ตก็ตั้งคำถามว่า
เป็นเพราะว่าคุณแม่กับคุณตังโมเอง
ก็ไม่ได้สนิทกันหรือเปล่าด้วยนะคะ
ก็หลายคนนอกเหนือจากพยายามจับผิดในประเด็นนี้
ก็อย่างที่บอกว่าตั้งแต่คุณตังโมเริ่มเข้าวงการบันเทิงเนี่ย

ก็มีการขาดการติดต่อกันไป
และเหมือนกับว่าทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาสนิทกันในช่วงหลังๆ
ปีหลังมีการปรับความเข้าใจกันด้วย

ภาพจำของแฟนคลับ
หรือว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงก็คือแบบนี้
ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณตังโมกับพ่อโส
ที่ดูแล้วจะสนิทกันมาก
โสเองยังเคยมีการโพสต์ประโยคสุดซึ้งถึงลูกสาวนะคะว่า
การทำหน้าที่พ่อไม่มีวันเกษียณ
ต้องทำไปจนถึงวันสุดท้าย
และในที่สุดคุณพ่อโสก็จากไปด้วยโรคมะเร็งนะคะ
เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง
ก็ต้องบอกว่าวันที่คุณพ่อโสเสียชีวิตเนี่ย
คุณนางโมก็เสียศูนย์เหมือนกันล่ะค่ะนะคะ
ทีนี้ย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สักเมื่อปีก่อน คุณแตงโมเนี่ย
เคยไปให้สัมภาษณ์ผ่านรายการวันบันเทิง
แล้วก็ไปพร้อมกับคุณแม่นะคะคุณแม่พนิดา
หลังจากจริงๆก่อนหน้านี้ไม่เคยออกสื่อด้วยกันมาก่อนเลยนะคะ
ก็คุณตังโมเนี่ยก็บอกว่าพ่อแม่เนี่ย
เลิกกันตั้งแต่สามขวบแล้วตัวเธอเองเนี่ยเธออยู่กับพ่อ
แต่ก็ยังมีการไปมาหาสู่กับแม่
แต่ช่วงก่อนคุณพ่อจะเสียชีวิตเนี่ย
คุณแม่ก็มาดูแลอยู่เกือบทุกวัน
คุณแตงโมให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยยังได้ความเป็นผู้หญิง
การพูดจาไพเราะก็มาจากคุณแม่นะก็เหมือนกับว่าได้ทั้งแม่แล้วก็พี่สาวเนี่ยมาในเวลาเดียวกัน
ก่อนหน้านี้เธอบอกนะว่าแม่ก็มีครอบครัวเป็นของตัวเองเธออยากให้เกียรติค่ะ
โดยไม่อยากจะพูดถึงไม่ว่าใครจะพยายามไปมองว่า แม่ไม่เลี้ยงลูก เธอก็ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ อืม
แล้ว คุณแม่ค่ะก็มี การพูดเหมือนกันนะว่า เนี่ย ครั้งเนี้ย เหมือนได้ลูก คืนหลัง จากเสีย ไปแล้วถึง สามสิบปี ครอบครัวเป็น แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยาก จะให้ เกียรติเขาด้วยคือโดยโดยที่ไม่ไปพาดพิงถึง
ก็อาจจะหมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันไปนะคะแล้วก็บอกว่าเป็นสามสิบปี
แห่งการรอคอยด้วยคุณแม่บอกแบบนี้คุณผู้ชมลองฟังเสียงคุณแตงโมคุณแม่หน่อยนะคะ
เหมือนแบบว่าเราได้ทั้งคุณแม่คือมาพี่สาวเพื่อนน้องสาว คือเหมือนแบบว่าเราได้ได้ความเป็นแบบ ผู้หญิงผู้หญิงจริงๆนะ
ก็คือปกติแบบคุยกับคุณพ่อเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของผู้หญิงบาง อย่างที่เราไม่สามารถพูดให้คุณพ่อที่เป็นผู้ชายฟังได้ อืม
คุณพ่อก็จะยกหน้าที่นี้ให้คุยกับคุณแม่
ก็ไม่น่าเชื่อว่า สามสิบ ปีเนี่ยของการรอคอยจริงๆของคุณแม่นะ
ตอนช่วงที่หนีคุณแม่เนี่ย จะเป็นช่วงที่งานเยอะมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ก็มีครอบครัวเป็นของตัวเอง
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้เกียรติเขาด้วยคือโดยโดยที่ไม่ไปพาดพิงถึง
แล้วก็ไม่เขาเรียกว่าอะไร เวลาโมออกทีวีกับคุณพ่ออย่างนี้ค่ะออกรายการหรืออะไรก็ตาม
คุณแม่มักจะถูกมองว่าไม่เลี้ยงลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้เกียรติเขาโดยที่ว่าเราไม่เอ่ยถึงเขาดีกว่า
เพราะเขาเองก็แต่งงานใหม่แล้วหรืออะไรอย่างนี้ค่ะก็จะมีช่วงนึงที่เราห่างกันไปเลย
คือเราเองก็พยายามจะเสนอทุกแง่มุมให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะทางฝั่งความสัมพันธ์ของคุณตังโมกับคุณแม่
หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ของคุณตังโมกับคุณพ่อก็อันนี้มันก็เป็นเทปรายการนะคะในอดีตนั่นเองค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะอะ
ส่วนหลังจากที่มีการออกรายการไปของคุณแม่นะคะ แล้วมันก็ มีผลพวงต่างๆตาม มา อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระแสในโลกโซเชียลรวมถึงคนที่ถูกพาดพิงถึงคุณแอนนา
ซึ่งก็ไลฟ์สดแทบจะทันที ทั้งน้ำตาเลยค่ะ พูดไปแล้วก็บอกว่าคือเหมือนกับไม่อยากจะเอา ตัวเองเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้อีกแล้วนะคะ ร้องไห้ เรื่องแปดคน
บอกว่าจะถอนตัวจะไม่ยุ่งกับงานศพแล้วและมีเจ้าภาพรายอื่นด้วยที่ทยอยถอนตัวตามไปหลายคน
แต่ว่าคุณเอสุภาชัยแล้วก็คุณอ้ำพัชราภายังยืนยันนะคะว่ายังดูแลงานศพแตงโมเหมือนเดิม
เนี่ยค่ะพอกระแสจากรายการมาทำเอาชาวโซเชียลงงกันไปแล้วนะคะ
แล้วก็พูดเรื่องการให้อภัยใครกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ให้อภัยใครโดยเฉพาะพูดถึงคุณแอนนาว่าให้อยู่นิ่งๆเนี่ย
เพราะเธอจะไม่พูดอะไรอีกแล้วจะขอเคลียร์ตัวเองแค่เรื่องเดียว

และเธอก็ยอมรับว่าสามมีนาคมมีการโทรหาคุณแม่จริงเพื่อปรึกษา
เผื่อว่าคุณแม่อยากจะเปลี่ยนสถานที่จัดงานให้กว้างขวางขึ้น
เพราะว่าน่าจะมีคนมาร่วมงานเยอะ
แต่ทีนี้เธอก็บอกว่าเธอแค่คุยปรึกษากับแม่เนี่ยยังไม่เคยไปบอกสื่อไหนเลยนะคะ
หลังจากนี้ไปจะขอหยุดทุกอย่าง
และยอมรับว่าก่อนหน้านี้มีคนเตือนแล้วว่าอย่าไปยุ่งไม่ได้อะไรหรอก

พอรู้สึกอย่างนี้ค่ะก็บอกว่าก็เสียใจ
แล้วก็ขอโทษแตงโมที่ทำอะไรได้ไม่ตลอดรอดฝั่งนะคะ
ที่ผ่านมาทำอย่างเต็มที่แล้วกราบขอโทษคุณแม่และทุกคนด้วย
จากนี้ขออย่าไปพิมพ์อะไรหรืออย่าไปว่าคุณแม่แตงโม
เพราะว่าแตงโมก็รักแม่มากไม่อยากให้ใครมาว่าแม่ของเธอ
ที่แม่เข้าใจแบบนั้นเพราะอาจจะฟังข้อมูลมาจากหลายทาง
คุณแอนนาก็ว่าไว้แบบนี้นะคะค่ะส่วนคุณพุดเดิ้ลยุพดี
เพื่อนของฮิปโปก็ออกมาโพสต์ว่า คือเสียใจมาก
เจ้าภาพที่ติดต่อจะช่วยงานขอถอนตัวออกไปสี่เจ้าแล้ว
พี่โมหนูทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะคะ อืม
ซึ่งกระแสดราม่าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องคุณแม่ของแตงโมเนี่ยนะคะ
จนมาถึงคุณแอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมขอไม่ยุ่งอีกเนี่ย
แฟนคลับชาวเน็ตจำนวนมากเขาก็เลยกังวลว่า
เจ้าภาพก็แห่ถอนตัวกันออกไปหมดเนี่ย
คุณเอสุปชัยคุณอ้ำพัชราภาที่บอกก่อนหน้านี้ว่า
จะเป็นเจ้าภาพนะยังยังอยู่ไหม
เขาก็ยืนยันนะคะว่าจะยังคงมีการจัดงานศพคุณแตงโมเหมือนเดิมนะคะ
ดูแลเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
อันนี้คุณจักรีนทีมข่าวไทยรัฐทีวีเป็นคนติดต่อสอบถามไปโดยตรงกับคุณเอสุภาชัยนะคะ
ก็ยืนยันแล้วว่ายังไม่ได้ถอนตัวนะคะ
ก็จะยังดูแลในส่วนของการจัดงานให้อยู่นะคะ
ยังมีบรรดาแฟนคลับหรือว่าคนที่รักของคุณตังโมเนี่ย
ยังเดินทางไปวางดอกไม้ค่ะ

โอ้โหเนี่ยคือเป็นท่าเลยเยอะมากเลยค่ะ

ก็เป็นดอกไม้แต่ละสีสันส่วนมากก็จะเป็นในโทนสีขาวๆนะคะ
ตั้งแต่ช่วงกลางคืนเองก็ดี
หรือว่าช่วงสายช่วงกลางวันตลอดทั้งวันนี้
ยังคนมีคนทยอยเดินทางมาวางช่อดอกไม้กันอย่างต่อเนื่องค่ะ
โอ้จะเห็นว่าเต็มโป๊ะบริเวณนี้เลยนะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก
บางคนก็มีการปริ้นต์เนี่ยแหละค่ะเป็นภาพถ่ายของคุณตังโม
ภาพสวยแบบนี้แล้วก็มีข้อความแบบนี้
ขอให้พี่ตังโมสู่สุขตินะคะนี่แหละค่ะ
เยอะแยะเป็นจำนวนมากเลยโอ้คุณผู้ชมคะ
ข้อความล้วนแล้วแต่เป็นข้อความที่แสดงถึงความรักแล้วก็ความอาลัย
เราไปเจอแฟนคลับคนนึงค่ะคุณปุ๋ย
คุณปุยบอกกับทีมข่าวของเราว่าวันนี้มาจากบางซื่อ
บอกเลยว่าเธอเป็นแฟนคลับคุณตังโมนิดามานานแล้ว
ติดตามคุณตังโมตั้งแต่ละครเรื่องแรก
ตอนรู้ข่าวตกใจมากและสงสารมาก
พอหลังจากที่เห็นว่าคุณตังโมเนี่ย
ไปออกรายการดังด้วยแล้วเป็นกระแสดราม่า
เธอก็ยิ่งรู้สึกเศร้าอะค่ะ
อืมแล้วตอนที่ เสียใจอะค่ะ หนูว่าทุกคนก็น่าจะรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
เป็นแฟนคลับของพี่แตงโมมานานหรือยังครับ
เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกของเหล่าบรรดาคนรักคุณแตงโมนิดานะคะ
แม้คุณแตงโมจะจากไปแต่ว่าคือความรู้สึกดีความทรงจำดีของแฟนคลับที่มีต่อคุณแตงโมยังมีอยู่นะคะ
แล้วก็ผลงานของเธอที่เธอสร้างเอาไว้นั่นแหละค่ะ อ่าเดี๋ยวเรา